โควิดเนี่ยมันยังทิ้งให้กับพวกเราอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ
โดยเฉพาะงานของบรรดาศิลปินที่มันหดมันหายไป
อกจากงานคอนเสิร์ตจะหายหมดเกลี้ยงแล้ว
สมาชิกในวงก็ยังติดโควิดอีกอะ
ล่าสุดนะคะตอนนี้พี่หมูมือกีต้าเขาหายดีแล้วนะ
ในชื่อเพลงว่ามีความสุขมากนะ
ปล่อยไปสักพักนึงตอนนี้ยอดวิวก็กำลังไต่อันดับความนิยมอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องที่พี่เจ๋งออกมาโพสต์ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแจ้งเตือนแฟนคลับกันหน่อย
ทั้งชื่อเจ๋งโคนาโลดิฉันอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
โดยพี่เจ๋งเนี่ยโชว์เฟซบุ๊คจริงให้ดูเลยนะว่า

แล้วก็ย้ำนะว่าฝากเตือนแล้วก็ระวังกันด้วยนะครับ
เผื่อใครโดนทักไปแอบอ้างทำอะไรไม่ดีให้เกิดความเสียหาย
เผื่อว่าเฟซบุ๊กปลอมจะทักไปยืมงงยืมเงินอะไรแบบนี้

แล้วก็อัปเดตอาการที่คุณเคยเป็นด้วยเชอรี่เขาเจ็บหลัง
ของเขาเนี่ยมีสาเหตุก็คือเกิดอุบัติเหตุระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตมาหลายปีก่อน

ตอนนี้อาการเจ็บหลังนะครับก็ดีขึ้นมากครับ
หลังจากที่รักษากับคุณหมอมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
จากที่อาการหนักยืนตัวตรงไม่ได้
แล้วตอนนี้กลับมาโอเคขึ้นมากแล้วครับ
ให้งดออกกำลังกายหนักไปก่อนนะครับ

ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงของ กายภาพร่างกายครับ
พอดีมีแฟนเพลงเขาแคปรูปหน้าจอ
แล้วก็แจ้งมาว่ามีเพจที่ใช้ชื่อผมอยู่อะไรพวกนี้
เหมือนมาถามว่ามันเป็นของผมไหม

เพราะบางทีคนเอาไปเปิดเป็นชื่อผม
แล้วก็เอารูปผมไปใช้เป็นโปรไฟล์
ไปทำอะไรที่มันทำให้เดือดร้อนกันนะครับ

เข้าไป ติดตามรายละเอียดต่าง

โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะฉันน่ะไม่ได้มองหน้าพี่เจ๋งเลย
ฉันมองนี่น้องแมวข้างหลังนู่นคุณผู้ชม
จัดการเขาเปล่า เออนะเราก็แบบว่าพูดจาซีเรียสไป
แต่น้องแมวนี่มาเลยจ้าฉันนอนอยู่ข้างหลังเลยจ้
เป็นงานนะนางจิกกล้องอยู่นะเชอรี่ดูเอาเป็นว่าเรื่องร้าย
เรื่องเซ็งให้มันผ่านไปแล้วกันนะพี่นะขอให้มีแต่เรื่องราวดีเข้ามา